ในวัดเขาต้องสงบเสงี่ยมเรียบร้อยสิ
ไม่ได้ต้องทำเพราะว่าเป็นสิ่งที่บนบานสารเก่ากันเอาไว้

พิเศษสุดสำหรับสาวเสื้อชมพูด้านล่าง ก่อนน้ำนมยังไม่ขึ้นเลย อยากเอาย้อยมันรอหัวใจได้ใจพอให้นะ เอ่อ

ช่วยเปิดเมื่อกี้อีกรอบเลยแต่ไม่ต้องมีเสียงก็ได้นะฮะ
ผมอยากดูไอ้คนสุดท้ายอะครับ
คนสุดท้ายของภาพเมื่อสักครู่ผู้หญิงหรือผู้ชายคุณ
ผู้หญิงเนี่ยผมก็ดูแล้วก็เพลินดี
แต่ไอ้คนสุดท้ายที่เป็นผู้ชายเนี่ยผมอยากดูอีกสักที
แล้วผมอยากรู้จริงเลยว่าเขาเต้นท่าอะไร

มันสะดุดตาผมแล้วผมเชื่อว่าสะดุดตาคุณผู้ชมเหมือนกัน
ไม่ใช่คนนี้คนเสื้อสีดำ

ผมบอกเลยนะคนนี้มีของ

ถ้าเจอด่านตรวจแล้วโดนตรวจคนแรกเลยฮะ

มันจริงเลยเขาเต้นกันทำไมคะที่วัดเนี่ย

ที่เขาจัดมาเต็มที่แบบนี้นะครับ
เพราะว่าเขาไปบนบานสารกล่าวเอาไว้

กุมารพี่จุกและกุมารพี่จันทิมา
ที่จังหวัดสุโขทัย ค่ะ

คุณผู้ชมฮะที่วัดเขากรวดนั่นเอง
ก็เลยไปถามไงเจ้าของวงดนตรี
ก็คือคุณชะนิตาสินทุชนภัยศาล

คุณจะเปิดตัวยิ่งใหญ่อะไรสองรอบสามรอบ
พี่แกก็เล่าว่านำรถแห่มาวันนี้
เพราะว่าเดินทางมาขอพรไอ้ไข่ที่วัดแห่งนี้เมื่อวันก่อน
ขอไปขอให้มีคนมาจ้างรถแห่ของพี่แกไปออกงานเยอะ
ปรากฏว่าพอหลังจากกลับจากวัด

คุณพี่คนนี้คุณชะนิตายืนยันเลยบอกว่าโอ้โหโทรมาจ้างเพียบ

ก็เลยมีเวลานะครับมาแก้บนซะหน่อย
เอารถดนตรีพร้อมกับแดนเซอร์

คิดดูแล้วกันมาเยอะขนาดนี้

แดนเซอร์ตะคิวกินเลยฮะ
เขาก็ตั้งใจมาแล้วหนูน้อยนี่ก็เต้นกับเขาด้วย

อนาคตหนูนี่จะไปยืนบนเวทีเหมือนพี่เขาเลย

ก็เป็นสีสันนะของการไปแก้บนเวลาไปขอพรอะไรต่าง
มันเหมือนเป็นคำมั่นสัญญาที่เราให้ไว้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่า
ถ้าเราตั้งใจทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งจนสำเร็จแล้ว
เราก็จะมาทำตามที่เราสัญญาเอาไว้

อย่างน้อยก็เป็นเครื่องยึดเหนียวจิตใจว่าให้เราทำให้มันสำเร็จแล้วกัน
แต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรไม่ต้องไปซีเรียส

ถูกต้องอันนี้สำคัญแล้วก็ดีมาก